วันนี้ลูกสาวคนโตพร้อมญาติของรองผู้กำกับการสอบสวนกองปราบรามและภรรยาที่ถูกเสียเบ้นเมาแล้วขับรถพุ่งชนรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่
เดินทางไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโศกเศร้า
ขณะที่เสียเบ้นผู้ต้องหามาขอเข้ามาศพบอกว่าจะบวชหน้าไฟให้แล้วก็เลิกดื่มเหล้าตลอดชีวิต
พร้อมกับขออโหสิกรรมจากครอบครัวของผู้ตาย ติดตามจากรายงานครับ
พ่อกับแม่อยู่ไหนเป็นข้อความที่อยู่บนกระดาษแผ่นนี้
เขียนจากความรู้สึกแทนใจของเด็กหญิงพิชยาภา งามสุวิชากุลหรือน้องแพรอายุ สิบสอง ปี
ลูกสาวคนเล็กที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ห้องไอซียู
จากเหตุการณ์ที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
คนขับรถเบนท์คู่กรณีเมาสุราแล้วขับรถพุ่งชน
รองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามผู้เป็นพ่อ
และนางนุชชนาธงามสุวิชากุลอายุสิบสี่ปีภรรยาผู้เป็นแม่เสียชีวิต
โดยในวันนี้นางสาวสุภาพิษงามสุวิชากุลหรือน้องพลอยอายุสิบหกปี
ลูกสาวคนโตพร้อมญาติญาติเดินทางมารับศพของทั้งคู่

เพื่อนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพด้วยความโศกเศร้า
แม้ว่าขณะนี้คนในครอบครัวจะยังไม่สามารถบอกข้อเท็จจริง
กับลูกสาวคนเล็กของผู้ตายได้
เพียงแต่ต้องบอกไปว่าพ่อแม่รักษาตัวอยู่

ซึ่งสภาพจิตใจของลูกสาวคนโต
ยังไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้
เนื่องจากยังร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลา
โดยสิ่งเดียวที่ทางครอบครัวต้องการคงไม่ใช่เงินทอง
แต่เป็นความรับผิดชอบทางด้านจิตใจ
ที่เด็กทั้งสองคนต้องสูญเสียไปเท่านั้น
กลับคืนไม่ได้ เราก็เลยบอกว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดเราต้องการคืนทุกอย่างให้กับหลานเราสองคนให้เขาสามารถอยู่ได้แบบถ้าพ่อกับแม่เขาอยู่จะทำให้เขาแบบไหนคือขอให้เขาชดเชยและเติมเต็มส่วนนั้นให้น้อง แต่ในส่วนเรื่องของการดูแล นี่คิดว่าคงต้องเป็นญาติที่ใกล้ชิดที่เคยเคยดูแลกันมาก่อน
จะช่วยเยียวยาเรื่องทางจิตใจให้น้องได้
เพราะว่าเงินคงไม่ใช่ที่จะตอบทุกอย่างได้
แต่ก็จะช่วยในเรื่องการศึกษาของน้อง
และการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้
เราเคยเห็นแต่ข่าวของคนอื่นนะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
แล้วก็จะหนักขนาดนี้จริง
คือมันประเมินไม่ได้เลย
มันไม่รู้ว่าเป็นอนาคตของของคนกี่คน
แล้วมัน มันเยอะแล้วมันมากจริง
ขณะที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์เสียเบ้นผู้ก่อเหตุ
ได้เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจจากสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมเข้ากราบเท้าแม่ของผู้เสียชีวิต

พร้อมเตรียมบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศล
และยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวของผู้เสียหาย
เสมือนคนในครอบครัว
ขออโหสิกรรมให้ลุงหลาน
หลานเขาก็ใจดีมาก
เดี๋ยวผมตอนอาบน้ำศพ
ก็จะขอให้ผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้ผม

แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวสองคน

ส่วนความคืบหน้าคดีพันธ์ตำรวจเอกกฤตินาถตะลุยลักษณ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสาราแดงระบุว่า

ทางพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้ว
เหลือเพียงในส่วนของฝั่งผู้เสียหาย
ซึ่งขอจัดงานศพให้เรียบร้อยก่อน
โดยมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพพันธ์ตำรวจโทจตุพรและภรรยา
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ที่วัดตรีทศเทพ
เหตุการณ์นี้นับเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับผู้ขับขี่รถ

และควรจะมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองและผู้อื่นบนท้องถนน
เนื่องจากไม่เพียงแต่สร้างบทเรียนให้กับผู้ก่อเหตุ
แต่ยังสร้างความสูญเสียให้กับอีกหลายชีวิตอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน